ไปที่จังหวัดพิศนุโลกเดี๋ยวไปดูไอเดียในการขายอาหารญี่ปุ่นแบบนี้ครับ
นี่เลยสองสามีภรรยาที่เราพูดถึงว่าเขาขยันขันแข็งแล้วก็เปิดร้านอาหารขึ้นมานี่นะครับ
เป็นอาหารญี่ปุ่นนะเป็นขนมครกญี่ปุ่น
ที่เขาเรียกว่าโอปัญญากิ

เคยทานเคยทานคุณมีไส้ถั่วแดงอะไรแบบนี้

ไปถามท่านนี้ครับนายอดิษรใจใสนะครับ
ก็บอกว่าร้านนี้เกิดขึ้นจากตนและแฟน
เป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็ขนม
เคยเปิดธุรกิจบิงซูและปลาท่องโกมาก่อนหน้านี้
จนมีโอกาสได้รับประทานโอปัญญากิ
กินเข้าไปปุ๊บโอ้

นึกว่าจะพูดชื่อเมนู
ไม่ใช่แต่ว่าพอทานหายร้อนปุ๊บ

โอ้ยชิ เออนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นก็เลยมาเปิดร้านขายดูเลย
ลองทำดูทุกอย่างลงตัวปั๊บ
ก็ตัดสินใจเปิดร้านยิ่งใหญ่มาแบบนี้
ปัญญากินี่แหละครับที่จังหวัดพิศนุโลก

มีมันม่วงเผือกถั่วแดง

น่าทานทั้งนั้นดูสิไส้

ต้องเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเลยนะอร่อยต้องอร่อยที่แป้งด้วยไส้ด้วย
วัตถุดิบต่างเขาก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะ

ใช่เป็นยังไงล่ะของดีของดีคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญราคาไม่แพง
ขายเนี่ยนะครับราคาชิ้นละยี่สิบบาท
ใหญ่นะ ผมว่าไม่แพงนะกับคุณภาพแบบนี้
เนี่ยเกือบฝ่ามือฝ่ามือใหญ่เลยอะ
ใช่ครับแล้วในแต่ละวันน้องใบตองคุณนิวนาว
เขาขายได้ประมาณสักห้าร้อย
ชิ้น โอ้ห้าร้อยชิ้นชิ้นละยี่สิบ

คนกินก็ถูกอกถูกใจส่วนคนขายก็ได้เงินได้กำไรกลับมา

อ้าวถ้าอยากกินก็ไปกันได้เลยนะครับ
อยู่ที่บ้านเลขที่๑๑๑ทับ๔
เปิดเนี่ยขายตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่มของทุกวัน

ชาวพิศนุโลกเมืองสองแควร์โทรไปสั่งกันได้เลยนะครับ

ห้า หก เก้า หก ห้า สอง หมายเลขนี้โทรไปเลย
เดี๋ยวดิฉันโทรก่อนนะคุณไปพิศนุโลกวันไหน
เดี๋ยววันนี้ ฝากเอากลับมาให้หน่อย